เอาละครับคุณผู้ชมฮะช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
ก็อาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
จะมาพูดถึงเรื่องของความคืบหน้า
ในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด๑๙
หลังจากที่ไทยดำเนินการฉีดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว
ฉีดได้ครอบคลุมไปถึงกี่คนกี่ราย
มีคนที่อะไรนะเขาเรียกผลข้างเคียงมากน้อยขนาดไหน
แล้วก็การที่จะฉีดให้กับคนไทยให้ครอบคลุมนั้นจะเป็นอย่างไร

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณดาวครับ

ประเทศไทยเริ่มฉีดวัคซีนเข็มแรกวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
วันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนา
ก็แปลว่า ฉีดมาแล้วสิบเอ็ดวัน
พรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีกับคอลโมบางคน
ก็จะไปเริ่มฉีดกันอีกทีหนึ่ง
ที่บำราศนราสถาบันบำราศนราดูรนั่นแหละครับ

ปัญหาก็คือว่าฉีดไปแล้วสิบเอ็ดวัน
เราก็อยากจะอัปเดตข้อมูล ว่า สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา
แผนการฉีดเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่
โดยเฉพาะ เรื่องของคนที่ได้รับ

ผลข้างเคียงที่ได้รับจะเรียกว่าแพ้หรือไม่ก็ไม่ทราบ
ตอนนี้พยายามติดต่อคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์
อธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่ออยู่
ซึ่งกำลังประชุมอยู่กับรองนายกรัฐมนตรี คุณอนุทิน
แต่ว่า เท่าที่ฟังดู ดูสำรวจในโลกออนไลน์
เขาบอกว่าไทยฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วเกือบสามหมื่นราย
ในสามหมื่นรายนี้มีอาการไม่พึงประสงค์เท่านั้นเท่านี้
เดี๋ยวค่อยถามอธิบดีอีกทีหนึ่งตอนนี้อธิบดีออกจากห้องประชุมมา
รับสายได้แล้วนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับผม ครับขอขอเวลานิดเดียวนะฮะท่านกำลังประชุมอยู่นะฮะครับผม
ขอเวลานิดเดียวว่า ช่วยอัปเดตให้หน่อยว่า
แผนการฉีดวัคซีน ยังเป็นไปตามแผนเดิมไหมครับ
ครับขณะนี้เป็นไปตามแผนเดิมครับอันนี้เป็นระยะเริ่มแรกที่เราเหมือนกับเป็นการทดสอบระบบต่าง
ซึ่งก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับตอนนี้ก็ฉีดไปได้ประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่ารายแล้วนะครับ
ที่ผ่านมาไม่ได้มีอาการหรือปัญหารุนแรงต่างต่างทุกอย่างเป็นไปตามเอ่อ
เรื่องของวิชาการแล้วก็ข้อมูลที่เรารับทราบนะครับ ที่มีฉีดแล้วมีอาการรุนแรงก็จะมี
คณะกรรมการในการตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนไหมซึ่งเบื้องต้นคณะกรรมการได้ตรวจสอบแล้วนะครับ
ว่า ขณะนี้ยังไม่มีผลกระทบที่รุนแรงที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนครับผมส่วนที่เป็น ข่าวครับ ครับผมขอตรวจ สอบ ผม
ผมขอตรวจสอบข้อมูลนิดหนึ่งเพราะว่าส่งกันในโลกออนไลน์เยอะ แล้วมันจะจริงหรือไม่จริงเนี่ย
ท่านลองฟังนิดเดียวนะเขาบอกว่ามีรายงานว่าผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์
ภายหลังได้รับฉีดวัคซีน สองพันสามร้อยแปดสิบ ราย แล้วมีอาการอย่างนี้เช่นพบว่าอาเจียนหกร้อยสิบแปดครั้ง
ปวดเมื่อยเนื้อตัว สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง มีอาการอักเสบบริเวณที่ฉีด สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง
เป็นไข้ สี่ร้อยสิบ ครั้ง ปวดศีรษะ สามร้อยสี่สิบ ครั้ง ท้องเสีย สามร้อยยี่สิบสอง ครั้ง เป็นผื่น สองร้อยหกสิบหก ราย
ทั้งหมดเหล่านี้ มันเป็นข้อเท็จจริงไหมครับ
มันเป็นเรื่องปกติครับผมนะครับเพราะว่าวัคซีนเนี่ยเป็นเป็นเชื้อโรคที่เราเอาเข้าไปในร่างกายมนุษย์แน่นอนครับเป็นเรื่องปกติ
ก็ต้องมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเชื้อโรคซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ
เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
แต่อาการพวกนี้เนี่ยเป็นอาการที่เราไม่อยากได้แต่มันต้องเกิดขึ้นนะครับ
ว่าฉีดแล้วอาการปวดบริเวณฉีดอาการเป็นไข้อาการอาเจียน
อันนี้จะเกิดได้เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาจะเรียกว่าอาการไม่พึงประสงค์
ไม่ใช่อาการแพ้นะครับอาการไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับคนจะเข้าใจ ไม่เหมือนกัน แล้วโดยทั่วไปเนี่ยอาการไม่พึงประสงค์เนี่ย
โดยภาพรวมเนี่ยจะพบได้ประมาณหนึ่งในสามของคนที่ฉีดวัคซีนด้วย
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาเนี่ยถือว่าน้อยมากและเป็นอันที่อยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้ตามมาตรฐานสากลครับผม
อันนี้ต้อง ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าอาการ ไม่พึงประสงค์เนี่ยไม่ได้เป็นการแพ้วัคซีนนะครับผม ครับผมแม้ กระทั่งครับแม้กระใช่ครับ
แม้กระทั่งไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือวัคซีนอื่นๆก็จะมีผลมีอาการไม่พึงประสงค์แบบนี้เหมือนกัน
ถูกต้องครับอันนี้เป็นมาตรฐานทั่วโลกก็ขออนุญาตอาจารย์สุภาพนิดเดียวครับ
ที่เราต้องมีการเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยเพราะว่าในรายที่มีอาการรุนแรง
จะมีคณะกรรมการในการตรวจสอบนะครับ คณะกรรมการตรวจสอบเขาก็จะดูข้อมูลทั้งหมดครับ
ประวัติการป่วยการฉีดวัคซีนอาการต่างๆรวมทั้งบางครั้งบางรายที่มีการเสียชีวิต
เขาก็จะมีการชนสูตรศพดูนะครับว่าเกิดจากวัคซีนหรือเปล่าเพื่อให้เกิดความปลอดภัย อืม
คนที่ลังเลว่าฉีดดี ครับเดี๋ยวเทียบครับอาจารย์สุภาพครับคณะกรรมการเขาก็จะพิสูจน์ออกมาแล้วก็จะสรุปว่าหนึ่งไม่เกี่ยวกับวัคซีนนะ
เกี่ยวกับวัคซีนนะครับสามน่าจะเกี่ยวกับวัคซีนแล้วก็อื่นที่ผ่านมาเวลา
ข้อสรุปก็คือว่าไม่เกี่ยวกับวัคซีน
ผมขออนุญาตอาจารย์สุภาพนิดเดียวกรณียกตัวอย่าง
เมื่อไม่นานมานี้เองเมื่อประมาณสองเดือนกว่า
ที่มีข่าวว่าเด็กผู้หญิงฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก
และต่อมาเสียชีวิตก็แตกตื่นกันใหญ่เกิดการร้องเรียนกันใหญ่
เป็นการติดเชื้อไวรัสอื่นในกล้ามเนื้อหัวใจ
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับวัคซีนอย่างนี้เป็นต้นครับผม
เพราะฉะนั้นจะต้องไม่รีบด่วนสรุปนะครับว่าอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยเกิดจากวัคซีน
เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเกี่ยวกับวัคซีนครับผม
ครับเอาเป็นว่าคนที่กังวลเนี่ยสมมุติว่าไปฉีดมีอาการไม่พึงประสงค์
ถ้าอาการไม่พึงประสงค์รุนแรงไม่ต้องห่วงมีเจ้าหน้าที่มีหมอคอยดูแลอยู่หลังจากฉีดแล้วถูกไหมครับ
ถูกต้องครับผมก็ไม่ต้องกังวลนะครับทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็มีระบบดูแล
อาการไม่พึงประสงค์ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเกิดขึ้นได้และไม่ใช่อาการแพ้วัคซีนนะครับ
ทุกอย่างมีมาตรฐานในการควบคุมดูแลเพราะว่าการฉีดวัคซีนก็เรียนหลายครั้งนะครับ
ไม่ได้ว่ามันจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็นความปลอดภัยที่เราเชื่อว่าน่าจะเกิดประโยชน์
แล้วก็อยู่ในมาตรฐานสากลครับอาจารย์สุภาพครับผม
ครับ ตอนนี้วัคซีนที่เหมาะสำหรับคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ

เข้ามาแล้วก็แปลว่ากลุ่มเป้าหมายที่อายุหกสิบปีขึ้นไปที่จะได้รับการฉีดเนี่ยไม่ต้องกังวล
ครับผมก็จะมีการทดสอบระบบแล้วก็มีการทยอยฉีดต่อไปครับผม
ครับ ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยตอนนี้เราเดินตามตามเป้าหมายอยู่ใช่ไหมครับ
ฉีดไปแล้วประมาณ สามหมื่น ราย
ครับทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับแล้วก็หลายจังหวัด
เรากะว่าในรอบแรกเนี่ยจะฉีดให้ครบภายในสามสัปดาห์
ปรากฏว่าหลายจังหวัดเนี่ยฉีดครบแค่อาทิตย์กว่าก็ฉีดครบแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับท่านอธิบายแผนแผนการฉีดหน่อย
จากนี้ไปเนี่ยอีกภายในหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ย จะฉีดได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
การฉีดของเราก็คือในเดือนมีนาจะเข้ามาอีกแปดแสนโดสนะครับ
จะกระจายไปสิบแปดจังหวัดแล้วก็กลุ่มเสี่ยงต่างเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ในเดือนเมษาจะเข้ามาหนึ่งล้านโดสนะครับ

ซึ่งเราวางแผนไว้ว่าจะฉีดได้ประมาณ สิบล้านโดส ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะฉีดครบทั้งหมด หกสิบสาม ล้านโดสครับผมท่านอธิบดีฮะ
ครับตอนนี้ระยะห่างระหว่างเข็มที่หนึ่งกับเข็มที่สอง
ยังจะต้องเป็นตามระยะเวลาเดิมไหมครับ

อย่างของซีโนแวคเนี่ยจะต้องฉีดห่างกันที่เราเอาตัวเลขง่ายๆนะครับ

อันนี้ขึ้นกับวัคซีนแต่ละตัวแล้วก็ผลการศึกษาวิจัยครับผม
ครับในในต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพเองเนี่ย
เป้าหมายที่จะได้รับการฉีดวัคซีนเขาเขาจะทราบได้ยังไงครับ
มีเจ้าหน้าที่ ไปแจ้งว่าคุณเข้าข่ายจะได้รับวัคซีนแล้วนะ

ถูกต้องครับเนื่องจากตอนแรกเราจะฉีดเฉพาะกลุ่มเจ้าหน้าที่
แล้วก็บุคคลซึ่งมีอาการไม่สบายหรือป่วยเป็นโรคเรื้อรัง
ซึ่งเขาจะมีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็จะมีการลิสต์รายชื่อแล้วก็จะทำ ขึ้นทะเบียน
แล้วก็นัดมาฉีดตามวันเวลาที่กำหนด
แต่เมื่อระยะต่อไปที่วัคซีนมากขึ้นเนี่ย
ก็อาจจะมีการปรับระบบเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้ง่ายขึ้นครับผมครับ
บุคลากรทางการแพทย์ได้รับการฉีดวัคซีนหมดแล้วยังครับ
ตอนนี้ฉีดในพื้นที่ที่เรากำหนดฉีดในเบื้องต้นไม่ได้ครอบคลุมทุกจังหวัดนะครับ
แต่เบื้องต้นในจังหวัดต่างที่เรากำหนดเป็นพื้นที่เป้าหมาย
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครกับสมุทรสาครเนี่ย
ส่วนใหญ่ได้รับไปก็เกินครึ่งแล้วนะครับ
ที่เหลือบางคนอาจจะติดงานขอเลื่อนวันนัดอะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง

วางแผนจะฉีดให้ครบภายในสัปดาห์หน้าครับผม
หลังฉีดวัคซีนแล้วเขายังต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาต่างอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฉีดแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องไปกังวลอะไรมากแล้ว
ไม่ต้องไปป้องกันตัวเองแล้วไม่ใช่
ก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างอีกสักระยะหนึ่ง
จนกว่าคนทั่วไปคนทั่วโลกฉีดวัคซีนกันมากเพียงพอ
เราถึงจะผ่อนคลายมาตรการต่างลงได้ครับผม
ครับเอาสรุปว่าคนที่ไปเห็นโลกออนไลน์
ว่ามีอาการไม่พึงประสงค์อย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย
ยืนยันจากอธิบดีกรมควบคุมโรคอีกทีนึงว่าไม่ต้องกังวล
ครับผมไม่ต้องกังวลครับทุกอย่างเป็นไปตามแผน
พอเขาเห็นข้อมูลของเราเขาก็สบายใจนะครับว่า
ทั่วโลกไม่มีใครตนกนะครับขออนุญาตนำเรียนครับผม
ครับขอบขอบพระคุณท่านอธิบดีครับ ขอบพระคุณท่านครับ ขอบพระคุณอาจารย์สุภาพครั
ขอบคุณ ครับสวัสดี ครับ ขอบพระคุณครับคุณหมอโอภาส
การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคให้ข้อมูล
เอาเป็นว่า ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องตระหนกกับอาการข้างเคียง
ที่ส่งกันในโลกออนไลน์ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณดาวครับคุณบุ๊คครับ ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
นี่คือความคืบหน้าที่สำคัญที่เราต้องติดตามกันด้วยนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เองนะครับก็เก้านาฬิกานะที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ
ต้องรอดูบุคคลที่อายุมากกว่าหกสิบปี
นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีอีก
ที่ไม่ได้ฉีดของซีโนแวค ค่ะ

อาการที่เกิดขึ้นกับบางคนที่รับเข็มแรกไปแล้ว
ไม่ใช่อาการแพ้แต่เขาเรียกว่าอาการไม่พึงประสงค์
นะครับก็ได้ฟังคำชี้แจงอย่างชัดเจนไปนะฮะ